กลางงานลอยกระทงที่วัดบางพลีใหญ่กลางเมื่อคืนนี้
ไฟลุกพลึบเผาพญานาคที่ตั้งอยู่กลางน้ำ
สร้างความตกใจให้กับประชาชนอย่างมากเลยนะครับ
คุณผู้ชมครับเป็นเหตุการณ์ไฟลุกไหม้
รูปปั้นพญานาคสีทองที่ตั้งอยู่กลางน้ำตรงนี้
ภายในสระน้ำขนาดใหญ่หน้าวัดบางพลีใหญ่กลางอำเภอบางพลี
จังหวัดสมุทรปราการสร้างความตกอกตกใจให้กับชาวบ้าน
ที่มาร่วมในงานลอยกระทงนะครับ
หลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่รีบเข้าดับไฟเป็นที่เรียบร้อย
โดยไม่มีใครได้รับบาดเจ็บแต่อย่างใดนะครับ
ตรวจสอบรูปปั้นพญานาคพบว่าถูกไฟไหม้เสียหาย
สันนิษฐานว่าเบื้องต้นสาเหตุมาจากไฟฟ้าที่ประดับรูปปั้นพญานาค

ขณะที่รูปปั้นกำลังลอยอยู่กลางน้ำแบบนี้คือ
ทางทีมงานเขาตั้งใจนะ
จัดรูปปั้นพญานาคที่สวยงามมาลอยอยู่กลางน้ำ

แต่ว่ามันเกิดอุบัติเหตุแบบนี้ซะก่อนนะครับ
หลังเกิดเหตุคือชาวบ้านเขาจับกลุ่มคุยกัน
เพราะเชื่อไงคุณว่ามันจะเป็นลางบอกเหตุอะไรหรือเปล่า
เป็นอาถรรพ์อะไรหรือเปล่านะครับ
อาจจะมีอาเภษมีเรื่องร้ายเกิดขึ้นหรือเปล่า
แต่คนที่เชื่อในหลักวิทยาศาสตร์ก็มองว่า

ขาดความรู้ในการเดินสายไฟประดับรูปปั้นนะครับ
อะนี่เหตุการณ์หนึ่งที่เกิดขึ้นที่สมุทรปราการนะครับ ไปดูอีกเหตุการณ์หนึ่งโคมลอยยี่เป่งลอยตกใส่เรือสินค้าจีนที่จอดเทียบริมฝั่งแม่น้ำ
โขงหน้าวัดปงสนุกในเขตเทศบาลตำบลเวียงอำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายนะครับเจ้าหน้าที่ก็ต้องเร่งระดมฉีดน้ำดับเพลิงใช้เวลาประมาณสิบห้านาทีก็สามารถควบคุมเพลิงเอาไว้ได้นะครับ

ก็คือบริเวณผ้าใบคลุมสินค้าที่คลุมตัวห้องเย็น
ถูกไฟไหม้จนเสียหายและไฟได้ลุกลามเข้าไปไหม้ในตัวห้องเย็น
ที่เป็นผนังแล้วก็เป็นแผ่นโฟมจนเสียหายไปหนึ่งห้องนะครับ
ส่วนสาเหตุเจ้าหน้าที่ก็คาดว่าเกิดจากโคมลอย
ที่ชาวบ้านจุดในวันลอยกระทงแล้วโคมนี้มันก็ลอยมาตกใส่ผ้าใบคลุมเรือ
จนเกิดเหตุไฟลุกไหม้ขึ้นดังกล่าวนะครับก็เป็นสองเหตุที่เกิดขึ้น
ในค่ำคืนลอยกระทงนะครับ
คือถ้าเกิดว่าพูดถึงบรรยากาศการลอยกระทงเนี่ย
ถ้าเกิดว่าขึ้นเหนือไปดูที่จังหวัดเชียงใหม่เนี่ยเรื่องของโคมลอยเนี่ยจะเยอะเลยนะคะ ใช่ครับ
ล่าสุดค่ะกัปตันของสายการบินแห่งหนึ่งนะคะนี่ค่ะคุณผู้ชม
พร้อมกับข้อความระบุบอกว่า
พูดทุกปีเรื่องโคมลอยวันนี้มาบินเชียงใหม่
ไฟล์ทสายวันลอยกระทงคิดว่าไม่มีอะไร
เจอโคมลอยจ้าเพียบเลยยังกับกับดักหนูลอยได้
เขาบอกว่าไอ้ลักษณะโคมลอยที่ลอยอยู่เนี่ยนะ
ความสูงจากพื้นดินสักประมาณสี่กิโลเมตร

เขาบอกต่อบอกว่านี่ถ้ามันเข้าไปติดในเครื่อง
แล้วเครื่องดับเครื่องไฟไหม้
คนที่ลอยโคมเล่นถ่ายรูปสวย
ฟี่ไปอวดเพื่อนเขาจะคิดยังไง
ถ้าญาติคุณพ่อแม่คุณลูกคุณ
คนที่คุณรักอยู่ในเครื่องลำนั้น

ไหนจะเรื่องโคมตกใส่บ้านไฟไหม้บ้าน
ตกใส่ป่าไฟไหม้ป่าอีก
อะไรดีเราก็ควรเก็บรักษาสงวนไว้เพื่อลูกหลาน
แต่วัฒนธรรมโคมลอยแต่วัฒนธรรมโคมลอย
จะปล่อยระเบิดขึ้นฟ้าแบบนี้มันควรเลิกได้หรือยังครับ
เพราะว่ากัปตันเองก็โพสต์มาจากฟากฟ้าเลยนะ
ก็คือถ่ายจากฟากฟ้าแล้วก็โพสต์ให้เห็นเลยว่า
แม้บินขึ้นสูงแต่โคมมันก็ลอยขึ้นไปสูงเหมือนกัน
ประมาณสี่กิโลจากพื้นดินจริงนะก็
เขาก็ตั้งข้อสังเกตได้ดีนะถ้าเกิดว่ามันไปติดในห้องเครื่อง
แล้วเครื่องตกขึ้นมาเครื่องเกิดไฟไหม้ขึ้นมา
แล้วคนในลำนั้นใช่ไหมชีวิตของเขา
ใช่ฮะ มันรับผิดชอบไม่ไหวคือต้องยอมรับก่อนว่า
ตอนช่วงเกิดประเพณีนี้โลกเรายังไม่มีเครื่องบิน

แต่คือตอนนี้พอมันมีแบบนี้แล้วเราจะสามารถปรับเปลี่ยนอะไรยังไงได้บ้างเนี่ย

แต่จากการบรณบรงค์ของปีนี้ก็ทำให้ทั้งโคมลอยแบบนี้น้อยลง
แล้วก็กระทงที่ไม่ได้ใช้วัสดุธรรมชาติก็น้อยลงด้วย
ก็ช่วยกันรักษาสิ่งแวดล้อมกันนะครับ